คุณผู้ชมฮะทางเท้าเนี่ยมีไว้ทำอะไรให้คนเดินสิ ให้คนเดินฮะ
ทางเท้ามีไว้ให้คนเดินใช่ไหมแต่ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ที่ทนรถติดไม่ไหว
ขึ้นทางเท้าขึ้นฟุตปาดขี่บนทางเท้านี่แหละ
ขี่ย้อนสอนก็มีเหมือนกันทีนี้เจ้าหน้าที่เทศกิจครับ
เขาก็ดักจับดักจับได้กี่คันลองไปดูกัน
ต้องโดนซะ ต้องโดนซะหน่อยแล้ว
วขี่มาสามคันดักไว้ได้หนึ่งครับ ครับ
ผ่านไปหนึ่ง ผ่านไปเลยนะ อีกคัน นึงเนี่ย โอ้โห แล้วนี่นี่นี่
โดนบอกให้ไปมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย
เออนี่แหละฮะเป็นการทำหน้าที่อย่างเข้มงวดเลย
ของเจ้าหน้าที่เทศกิจตรงนี้เนี่ยคือ
ทางเท้าข้างชุมชนบึงพระรามเก้าครับ ครับ
เส้นเรียบทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์ก็เป็นช่วงเช้าแหละ
รถก็ติดติดหน่อยรถเยอะหน่อย
ชาวเน็ตเนี่ยมาชื่นชมในความเด็ดขาดของเจ้าหน้าที่เทศกิจครับ
ที่บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
แล้วก็ให้ข้อมูลด้วยว่าเดิมทีไอ้ทางเท้าตรงจุดนี้ก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันเช้าๆนะ
วิ่งบ้างปั่นจักรยานบ้างเป็นประจำแต่ช่วงหลังเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากมากันนะ
พี่น้ำแข็งก็เล่นมีมอเตอร์ไซค์เนี่ยหนีรถติดขึ้นทางเท้ากันบางทีก็ย้อนสอนด้วย
เขาบอกเส้นนี้เกิดบ่อยนะ ชอบวิ่งมาเรียบแบบนี้ ใช่
จนคนที่เขาอยากมาวิ่งอยากมาปั่นจักรยานเขาก็ไม่อยากมากันแล้วครับ
ดังนั้นเขาก็ชื่นชมและหวังให้เจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ยมุ่งมั่นยึดทางเท้าคืนให้กับประชาชนตามเดิมนะครับ